ทุกผู้ชมครับดาบตำรวจสิทธิชัยคล้ายพันธ์ผบหมู่ป้องกันและปราบรามสพเขาชะเมาจังหวัดระยอง
เมื่อวานนี้เราก็เห็นข่าวของท่านนะฮะไปฉีดวัคซีนโควิดสิบเก้าฉีดซีโนแวคนะครับเมื่อสองมิถุนายนที่ผ่านมา
พอฉีดไปไม่กี่ชั่วโมงเกิดอาการเกิดขึ้นนะครับแล้วร่างกายซีกขวาเนี่ยชาไปทั้งแถบ
ยังต้องใช้ไม้เท้าเดินอยู่เลยนะคะ

ใช่ค่ะพอมาถึงอยู่บ้านเป็นไม้ไผ่
ใช่วันนี้เนี่ยต้นสังกัดเนี่ยภูมิคับบัญชาก็พามาโรงพยาบาล
ก็เปลี่ยนเป็นไม้เท้าลักษณะแบบไม้เท้าสามขาแบบนี้ให้มั่นคงแข็งแรงขึ้นให้แล้วนะครับ
แล้วคุณหมอก็มาดูแลและเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องก็มาดูแลเรียบร้อย
สปสชก็บอกนะครับบอกว่าตรวจสอบเรียบร้อยแล้ว
พบว่าอาการที่เกิดขึ้นตามที่แพทย์ระบุนะครับ
เกิดจากภาวะปฏิกิริยาที่สัมพันธ์กับความเครียดจากการฉีดวัคซีน
เพราะฉะนั้นเข้าข่ายที่จะได้รับการเยียวยาผลกระทบข้างเคียงจากการฉีดวัคซีน
ซึ่งที่ระยองเนี่ยมอบเงินช่วยเหลือไปแล้วสี่ราย
กรณีของดาบตำรวจสิทธิชัยก็จะมอบเงินช่วยเหลือต่อไปให้เร็วที่สุดนะฮะ
ดาบตำรวจสิทธิชัยบอกว่าตอนนี้ก็ต้องขอบคุณทุกฝ่าย
ทั้งผู้บังคับบัญชาทางโรงพยาบาลด้วยสปสชด้วย เพื่อนๆด้วยครอบครัวด้วย
ที่แสดงความเป็นห่วงกันมาอาการตอนนี้ก็เริ่มดีขึ้น
เดี๋ยวคงต้องกายภาพบำบัดพอหายดีแล้วก็จะได้กลับไปทำงาน

ตอนนี้ก็ยังเหลือแค่ว่ายังมีถ่ายเหลว แล้วก็ ถ่ายบ่อยก็คือ
แล้วก็ขานี่ยัง ยังชาอยู่แล้วอ่อนแรงมาถึงตรงเนี้ย
แล้วก็มือ มือนี่ก็ยังแกว่งยังไม่มีแรงข้างนี้
แต่หายปวดหัวแล้วอะไรแล้ว
เช่นนี้ได้นะครับแต่ก็อย่างที่ทราบนะครับ การฉีดวัคซีนก็มีความคุ้มค่านะครับการที่ท่านตต นั้นก็มาฉีดเนี่ยก็คือ
ต้องการที่ไม่เกิดโรคของโควิด สิบเก้า หรือว่า
ความรุนแรงนะครับเพราะฉะนั้นหากเกิดมี
พบได้นะครับแต่มันค่อนข้างจะน้อยการฉีดไปเป็นไข
คนอาจจะเจอสักหนึ่งคนนะครับ อ่านี่ความ